คุณคะเมืองไทยของเราเนี่ยก็อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อใช่ไหม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละท้องถิ่นแต่ละภูมิภาค
เขาก็มีความเชื่อที่มันแตกต่างกันออกไปจากการป้องกันโรคโควิดสิบเก้า
จะมีที่ไหนแปลกแตกต่างอย่างไรบ้างไปดูกันค่ะ
นี่ค่ะสุดยอดความแปลกและวิธีการไล่โควิดแบบไทยๆของเรา
ที่มีแค่เมืองไทยที่เดียวเท่านั้น
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อ
จะมีเรื่องอะไรยังไงกันบ้างไปดูกันเลย
นี่ค่ะที่แรกวิธีแรกนะคะไม่พูดถึงไม่ได้เลย

ชาวบ้านเขานำเสื้อแดงออกมาแขวนหน้าบ้านกันบ่อยมาก
ตั้งแต่เราอ่านตลอดข่าวมานี่เราเห็นกันเยอะมาก
แต่เขาจะมาไล่ผีแม่ม่ายถูกไหมคุณชนะ
ใช่ แต่ว่าในช่วงโควิดระบาดเนี่ยค่ะชาวบ้านเขาก็เอาเสื้อสีแดงนี่แหละ
เหมือนกันเลยเอามาแขวนไว้หน้าบ้าน
แต่คราวนี้บอกไม่ไล่แล้วผีแม่ม่ายอะ
เพราะว่าไล่โควิดสิบเก้าดีกว่า
เพราะโควิดเนี่ยมันน่ากลัวกว่าผีแม่ไม้อีก
ถามว่าชาวบ้านเขาแขวนไว้ทำไม
เอ้าก็เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อไง
มันเป็นความเชื่อมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ

เพื่อไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายเข้ามาในหมู่บ้าน
ไม่ให้มีสิ่งชั่วร้ายมาทำอันตรายคนในครอบครัว

และโควิดก็จะทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วย
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแขวนเสื้อสีแดงกันทั้งหมู่บ้านแบบนี้
เสื้อแดงเนี่ยอาจจะธรรมดาไปแล้วนะ
เพราะว่าโควิดอาจจะไม่กลัวอะไรหรอก
เสื้อแดงมันต้องเจอนี่ต้นกะเพราค่ะ
บอกเลยนะคะว่ามองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังมองไปทางไหน
ก็มีแต่ต้นกระเพราเต็มบ้านไปหมดเลย
เอามาผัดเหรอผัดกะเพรา
ไม่ช่วยแล้วเขาใช้วิธีการถอนรากถอนโคนแบบนี้
แล้วก็เอาไปแขวนไว้หน้าบ้านโดยการให้รากชี้ฟ้า
แค่นี้เองเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำพิธีไล่โควิดนะคะ
ส่วนสาเหตุที่เขานำต้นกะเพรามาแขวนเอาไว้เนี่ยนะคะ
ก็เพราะเชื่อเชื่อว่าต้นกะเพราจะสามารถปัดเป่าโรคภัยต่างได้
เหมือนกับการแขวนเสื้อแดงนั่นเอง ค่ะ

ผมว่ามาดูการไล่โควิดแบบเทพ

ไล่แบบหุ่นเทพนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือหุ่นเทพเจ้านะที่ชาวบ้านเขาเชื่อถือก็คือเป็นหุ่นที่ถือดาบแบบนี้
เป็นเหมือนผู้ที่คอยปกป้องต่อสู้กับสิ่งชั่วร้ายที่จะลุกล้ำเข้ามาในหมู่บ้าน
นี่ที่ดูเห็นมีอะไร
ไม้ไผ่นำมาสารมาขัดกันเป็นแผ่นวงกลม
เรียกกันว่าไดไถดะเป็นเครื่องรางป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่าง
เป็นตะข่ายที่เอาไว้ดักวิญญาณร้ายและโรคร้ายนั่นเองนะครับ
แต่ก่อนที่จะนำหุ่นมาตั้งเขาต้องทำพิธีกันก่อน
ที่เขาเรียกกันนะครับเป็นภาษาถิ่นว่าวอนเม้งสอลอหรือว่าพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย
นี่ก็จะมีคุณเป็นหมอหมอทำพิธีนะ

เป็นหมอผีของหมู่บ้านเป็นผู้ทำพิธีสวดขับไล่สิ่งชั่วร้าย
จากนั้นก็มีการเผากระดาษซึ่งเป็นตัวแทนของสิ่งที่ไม่ดี
แล้วก็มีการถวายไข่เป็นการเรียกขวัญ
จากนั้นสร้างหุ่นขึ้นมาเลยสร้างหุ่นขึ้นมาเป็นเครื่องรางขึ้นมาแบบนี้

พิธีนี้จะต้องเป็นการปิดหมู่บ้านเพื่อป้องกันโรคระบาด
แต่ปัจจุบันจะเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ
ให้กับคนในหมู่บ้านเท่านั้นเอง
ยังไม่หมดนะคะมาดูวิธีสุดท้ายค่ะ
วิธีสุดท้ายมันเป็นวิธีที่ร้อนแรงสุด
ร้อนจนนายโควิดต้องกลัวแน่นอน
ไปร้อนแรงอย่างที่บอกไหมล่ะคะ
นี่คือวิธีการทำพิธีสวดมาติกาบังสุกุล
เป็นการทำพิธีสงฆ์หรือสวดเผาศพนี่แหละค่ะ

นายโควิดสิบเก้าไวรัสโคโรนาที่มาจากเมืองอู่ฮั่นนั่นเอง ครับ
โดยพิธีนี้นะคะชาวบ้านเขาจัดขึ้นมาตามความเชื่อนะ
เขาบอกว่าการสวดนี้เนี่ยจะช่วยส่งวิญญาณโควิดให้ไปสู่พบภูมิที่ดี
ให้ตกนรกอย่าผุดอย่าเกิดอีกเลย
ไปเลยลงนรกหมกไหม้ไปเลย
นี่ชาวบ้านเขาว่ากันแบบนี้ไปที่ชอบที่ชอบนะ
แต่ที่นี่ไม่ต้องชอบหรอกแล้วก็ไม่ต้องมาจองเวรซึ่งกันและกันด้วย
หมดเวลาของโควิดสิบเก้าแล้วออกไป
ไป นี่ชาวบ้านก็เขาบอกว่าหลังจากทำพิธีเนี่ย
เขาก็จะได้มีชีวิตที่มันปราศจากโรคภัยร้ายจากโควิดสิบเก้าสักทีหนึ่ง

ที่ให้มาดูเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของความเชื่อในแต่ละพื้นที่เนาะ
ถูกต้องแต่ละพื้นที่ก็ปฏิบัติไปตามความสบายใจของตัวเอง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสิ่งที่ทุกคนต้องทำคือความสะอาดแล้วก็ทำให้ตัวเองแข็งแรงเข้าไว้
ถูกต้องค่ะเรื่องของการรักษาความสะอาด
การดูแลสุขภาพตัวเองก็เป็นสิ่งสำคัญมากวันนี้